ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นที่บ้านต้องดูข่าวนี้จริงนะคะ
มันเกิดเรื่องเศร้าขึ้นที่บุรีรำค่ะเด็กผู้หญิงอายุแปดขวบ
ชวนเพื่อนบอกไปเล่นน้ำกันโอ้โหได้ยินแบบนี้
ทุกคนพอเดาได้ใช่ไหมคะว่าเกิดอะไร น้องจมน้ำเสียชีวิตค่ะ

ตรงนี้คือสระน้ำท้ายหมู่บ้านบ้านโคกเจริญนะคะ
สภาพน้องเนี่ยเขาบอกว่าตัวเริ่มจะเขียวซีดแล้วค่ะ
สุดท้ายปั๊มหัวใจไป

จุดเกิดเหตุเป็นสระน้ำกว้างสิบห้าเมตรยาวยี่สิบเมตร

ผู้ใหญ่ที่ตัวแบบสูงสูงอะก็คือยังจมมิดเลยนะคะ

ตัวเขากับชาวบ้านเนี่ยกำลังทำพิธีสวด

มีเด็กวิ่งหน้าตั้งมาเลยบอกว่า

งมหากันอยู่นานหาเท่าไหร่หาไม่เจอ

จุดทูบหนึ่งดอกขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย

เพื่อทำการช่วยเหลือค่ะ วันนี้เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรงสระน้ำจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าสระน้ำนี้เนี่ยอยู่ห่างจากบ้านน้องตาล สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ถ้าเดินมาก็ประมาณสัก หกถึงเจ็ด นาที
ในสิงห์ชาวบ้านคนแรกที่ลงไปช่วยน้องตานบอกว่าปกติเขาจะอาบน้ำซักผ้าที่บ่อน้ำนี้ประจำ
วันนั้นก็เหมือนกันก็มาซักผ้ากับลูกสาวสองคน ก็ไม่รู้แหละว่าน้องตายมาเล่นที่บ่อบ่อน้ำตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
เพราะว่า ตัวเขาเองอะไปปลดทุกข์ในอีกพื้นที่หนึ่งแล้วได้ยินเสียงลูกสาวตะโกนบอกพ่อตาลจมน้ำ
พ่อวิ่งเลยค่ะวิ่งลงไปงมเลยเขาบอกว่างมอยู่เกือบสิบนาทีหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ก็เลยให้ลูกไปตามชาวบ้านมาอีกมาช่วยกันหานะคะ
เบื้องต้นคิดว่าน้องน่าจะลื่นเพราะว่าตรงตลิ่งมันเป็นหินที่มีตะไคร่น้ำอะค่ะ
มันเลยลื่นแบบถลายพลึบลงไป แล้วเขาบอกด้วยว่าถ้าตกลงไปแล้วเนี่ยขึ้นยากเพราะว่าน้ำลึกมาก
แต่ทีนี้บ่อน้ำตรงนี้มันมีความเชื่อนะคะ
เขาบอกว่าบ่อน้ำตรงนี้เป็นของชาวบ้านคนหนึ่งชื่อในเขียวเพิ่งเสียชีวิตไปไม่ถึงเดือนค่ะ
เพื่อนน้องตานก็เล่านะคะบอกว่าตอนแรกอะก็เตือนน้องตานแล้วว่าอย่าเล่นเลยเดี๋ยวผีตาเขียวจับไปนะ
เพราะว่าตะเขียวเนี่ยหวงบ่อน้ำมาก เจ้าของชื่อตาเขียว เดี๋ยวผีตาเขียวจับไป
น้องตานก็บอกเพื่อนว่าเอ้ยผีไม่มีจริงหรอกนะ แล้วกระโดดตุ้มลงไป ครับ
เพื่อนก็พยายามเอาขาให้จับแต่น้องตันก็ดึงเพื่อนลงไปด้วยเหมือนกันนะคะ
บอกเคราะห์ดีที่เพื่อนตะเกียกตะกายไหว้ขึ้นมาได้
ตอนนี้ร่างของน้องตานเองเนี่ยญาติญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาอยู่ที่บ้านนะคะ
ได้คุยกับพ่อแม่น้องตานค่ะ คุณพ่อและคุณแม่บอกว่ามีลูกสาวอยู่ก็แค่สองคน
น้องตานเนี่ยคนโตด้วย ปกติลูกสาวจะอยู่กับยายสองคนที่นี่
ส่วนตัวแม่กับพ่อเนี่ยจะไปทำงานที่หนองคาย
ทีนี้พอรู้ข่าวก็แปลกใจมากเลยเพราะว่า ตานเป็นคนกลัวน้ำคุณ เอาเหรอฮะ

งงมากว่าตานเป็นคนกลัวน้ำแล้วทำไมตานถึงชวนเพื่อนไปเล่นน้ำอะ
เมื่อวานโรงเรียนก็ดันหยุดการเรียนการสอนพอดีเลย
เพราะว่ามีการต้อนรับครูใหม่ก็เลยอาจจะทำให้น้องตานอะ
อยากออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนโดยที่ไม่ได้บอกคุณยายเอาไว้
ค่ะ ปกติไม่เคยไปเล่นน้ำเลยใช่ไหม ไม่ ไม่ครับ

ใส่เสื้อชูชีพยังไม่กล้าลงเลย

น่ะใช่หนูก็คิดเหมือนกันทำไมถึงไป
เป็นข้อของเขาหรือเปล่า เขาไม่อยากอยู่แล้ว
ด้านคุณยายของน้องตานก็บอกนะคะว่าปกติเนี่ยไม่ปล่อยหลานคลาดสายตาเลย
แต่เมื่อวานหลานบอกว่าขอไปกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงนะยาย

ยายก็เลยไปเก็บผักบุ้งอยู่ที่ทุ่งนา
ห่างจากบ่อที่ที่หลานจมไปเนี่ยขออภัยหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
คุณยายเลยบอกว่าอยากจะให้เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์ไว้
อย่าให้ไปเกิดกับใครที่ไหนอีก
เสียใจอย่างเงี้ยแหละไม่รู้คิดไม่คิดว่ามันจะตายหรอก ทำไงล่ะ มันไปแล้ว ลงยังไง
มันก็ไม่ได้มาคืน คนหน้าต้องพลาดก็พลาดอย่างนี้แหละเนาะ
ใครหรอกลูกเขาลูกเราก็เหมือนกันเลย
คิดว่าถึงคราวเขาถึงคราวของเขาแล้ว

คนไม่ถึงข้ามันก็ไม่ตายหรอก ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ครับผมเราตามความ